คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะพาไปที่นครราชศรีมาโคราชบ้านเองกันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอจักราชนะเขาทำอะไรกัน
ชาวบ้านทำอะไรกันนั่นชาวบ้านเห็นไหมไม่ใช่ขอนไม้กับเรือนะครับ
ตะเคียนยักษ์ค่ะครับชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่ประทุมทิพย์
ความยาวมันสักประมาณกว่าสี่เมตรนะคะ
วางอยู่ที่บริเวณสาราริมถนนทางเข้าหมู่บ้านแบบนี้นะคะ
คือตะเคียนเนี่ยมันต้องมีสตอรี่มีเรื่องเล่าไม่งั้นไม่ขลัง
ถามว่าที่มาที่ไปของตะเคียนยักษ์เนี่ยมาได้อย่างไร
คุณจรูนหยวกกลางเล่าบอกว่าคุณนักข่าว
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านฝันเห็นผู้หญิงแล้วไง
ผู้หญิงคนนั้นมาร้องขอความช่วยเหลือแล้วไง
บอกว่าให้พาขึ้นจากคลอง หน่อย นะคะ
แล้วบอกว่าจมน้ำมานานมากแล้วหลายร้อยปีอยากขึ้นจากคลองแล้ว
ปรากฏว่าเอาขึ้นมาค่ะหลังจากที่นำตะเคียนขึ้นมาแล้ว
ก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบถูกรางวัลกันไปหลายงวดแล้วนะคะ
ล่าสุดมีชาวบ้านตาดีเห็นเป็นตัวเลขต่างเลย
ก๊อฟดูซิไกลขนาดนั้นจะเห็นไหมนะคะนั่นแหละชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะพาเลขนี้แหละ
ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เห็นแล้วจริงเหรอ สาธุนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
ส่วนที่ วัดหัวข่วงแก้วหรือว่าวัดคุ้มอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี่นี่วัดนี้
มีชาวบ้านร่วมกันทำพิธีบวงสวงขันครูร้อยแปดครับ
ยังสร้างไม่เสร็จชาวบ้านเชื่อกันว่าหากใครได้มาไหว้มาบวงสวงแล้ว
สำเร็จในเรื่องต่างรวมถึงเรื่องโชคลาภด้วย
นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังขอพรนะครับให้การก่อสร้างวิหารเนี่ย
แล้วเสร็จในเร็ววันด้วยนะครับ